เพราะว่าเรื่องนี้หนอนหลอนกว่าผี

แล้วไม่เคยดูก่อนเลยเวลาซื้อมาง่ำเลย

หนอนอยู่ด้านในช็อกโกแลตครับ

คือให้รู้ไงด้วยความเร็วเลยฮะว่าเหตุการณ์นี้
ไปซื้อช็อกโกแลตก็ค่อนข้างยี่ห้อดังอยู่นะ

ดีคืออะไรดีที่ดูก่อนกิน

แสดงว่าถ้าสมมุติมันมีเนี่ยเราก็จะไม่รู้แล้ว

แต่ผมถือว่าเคราะห์ดีแต่พี่เขาเป็นคนช่างสังเกตมากกว่าฮะ
แปลกใจแปลกใจคืออะไรเวลาแกะช็อกโกแลตออกมาเนี่ย
สภาพควรจะเป็นช็อกโกแลตที่เราคุ้นเคย

แล้วมองไปมองมาเขี่ยไปเขี่ยมาโอ้โห พรุนเลยอะพรุนคือมีหนอนเนี่ยพรุนอยู่ในรูช็อกโกแลตฮะ น่ากลัวมากแล้วดูวันหมดอายุดูยังดูจาก ช่วยพรวนเลยนะ

ปีกว่า ถึงจะหมด อายุก็เลยไม่ แน่ใจว่า เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้ยังไงเลยโพสต์เรื่องนี้ผ่านโลกโซเชียลมีเดียคือไม่ได้หวังอะไรนะไม่ได้ต้องการจะฟ้องร้องอะไรทั้งสิ้นเฮ้ย เฮ้ย แปลก มาก

ระมัดระวังกันไว้ เวลาจะกินอะไร ค่ะ
เพราะไอ้มีบางคนมันกินไม่บอกใครอีกแล้ว
มันกินไม่ดูอีกแล้วเหมือนบอกผมเลย
ให้ดูไว้ว่าก่อนกินเนี่ยควรจะตรวจสอบพลิกหน้าพลิกหลังให้ดี
เพราะช็อกโกแลตที่เรามั่นใจว่าอายุมันจะปีสองปีถึงจะหมดอายุ
แต่บางครั้งบางทีเวลาที่ผู้ค้าเก็บไว้
กระบวนการเก็บเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ในสภาพที่เหมาะสม

ใช่อาจจะมีมาลงแมลงเข้าไปวางข่งวางไข่เนี่ย

แมลงวันเข้าไปวางไข่ช้อนชัยอยู่ในช็อกโกแลตนะฮะ
สยองมากกับเหตุการณ์นี้หลอนกว่าผีก็งานนี้นั่นแหละ
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าแม้ยังไม่หมดอายุ

แกะมาพลิกดูก่อนเนอะพลิกดูก่อน

กินเลย อีกแล้ว ไม่ต้องซูมมา กินเลยเนี่ย ค่ะ